ไปจังหวัดแพร่ครับคุณผู้ชมแล้วก็น้องทั้งสองท่านช่วยดูหน่อย นะครับ ค่ะ
มีพระนาคปกองค์เบลอเลยนะแล้วก็มีเด็กสามคน
มีเด็กสามคนไปนั่งอยู่ตรงนั้น
ห่มผ้าทำอะไรตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มอยู่เนี่ย
เรียกถามก็ไม่ค่อยอยากจะตอบว่าทำอะไร
คุณผู้ชมคิดว่าสามคนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ

นี่ลองของแล้วปุ้ยคิดว่าทำอะไร

นายพัฒวริสนะครับเจริญพัฒนพฤกษ์อายุสามสิบเอ็ดปี
เขาเป็นคนเจอเหตุการณ์นี้แล้วก็ถ่ายมาโพสต์ลงเฟซบุ๊กระบุข้อความว่า
ขณะนี้ตีสองกว่าลูกหลานใครมาทำอะไรใต้ฐานพระนาคปรกหน้าวัดมหาโพธิ์ครับ
นายพัฒน์วริศเล่าบอกว่าตอนที่เขากำลังจะขับรถกลับบ้านเนี่ยนะ
ก็มาเจอสามคนนี้นั่งคลุมผ้ากัน
พอตะโกนถามไปทั้งสามคนก็เฉย
สักครู่เด็กผู้หญิงตอบเพียงว่าเดี๋ยวกลับแล้วนะฮะ
หลังจากโพสต์ภาพนะครับชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ดูว่าเขาคิดยังไงกันบ้างจะคิดเหมือนก๊อฟเหมือนปุ้ยหรือเปล่า
ดึกแล้วมาทำอะไรตรงพระนาคปรกนะครับทำไมไม่กลับบ้าน
ถ้าเห็นอีกช่วยแจ้งกำนันหรือฝ่ายปกครองหมู่บ้านเลย
อันนี้ความเห็นหนึ่งอีกความเห็นหนึ่งบอกว่าบางคนก็บอกว่าผีหลอกแน่นอน
บางคนก็บอกว่ามาลองของบอกแบบบอกแบบก๊อฟเลย อ่านะฮะ อืม
บางคนบอกว่ามาจับโปเกมอน คือมาเล่นเล่นเกมใช่ไหม อ่า อีกอันหนึ่งก็คือบอกว่ามาเล่นเกมละมั้ง อ่า อ่าอ่า
มาใช้ ไวไฟ ของวัด อ่าลองฟังดูฮะ
เป็นเด็กผู้ชายสองคนครับคุมผ้าครับไม่ไม่โผล่หน้าออกมาครับ
แล้วก็มีเด็กผู้หญิงอีกคนนะครับใส่ชุดดำเหมือนกันก็อยู่ในผ้าห่มแล้วก็เดินออกมาฮะ
แต่ว่าอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็พวกผมก็เลยถามว่ามาทำอะไรกันมันดึกดื่นแล้วตีสองกว่าแล้วทำไมไม่กลับบ้านมันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พระนาคปรกนะครับที่อยู่หน้าประตูวัดเนี่ยสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ชาวบ้านเคารพนับถือมาสักการะบูชากันอย่างต่อเนื่อง
แต่เรื่องที่วัยรุ่นมานั่งคลุมผ้าอยู่หน้าพระนั้นไม่รู้มาทำอะไร
หากจะมามั่วสุมกันมันก็ไม่เหมาะสม
ขณะนี้ก็ยังเป็นปริศนาว่าสามคนนี้คือใครมานั่งทำอะไร
แล้วก็ยังตามหาตัวไม่เจอด้วย ค่ะ
ว่าทำอะไรดึกดื่นเนอะ